ท่านผู้ชมยังจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าผับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสักประมาณตีสองนะฮะ
ของวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับอ่า
ก็มีกลุ่มวัยรุ่นที่เขาเลิกจากผับแล้ว เนี่ย ค่ะ
ไฟแว๊บก็คือเปิดรถยนต์แล้วก็เปิดเสียงพงเสียงเพลง
ลำโพงรถเพลงดังอะไรอย่างนี้
ก็มีอีกฝั่งหนึ่งเขาเหมือนกับว่ามาเตือนเพลง มันดังไม่ยอมเบากันก็เลยไล่ยิงกัน ค่ะ
คนหนึ่งเอาปืนไปขู่อ่าแล้วก็พยายามมีคนมาห้ามว่าเอออย่าชักปืนมาขู่กัน นะ
แต่อีกคนนึงเอาปืนมาแล้วยิงใส่คนที่มาห้าม ใช่
ปึ้งเข้าไปเสียชีวิตเลยนะครับ
ซึ่งมือปืนที่ยิงเนี่ยนะชื่อว่านายภูมิพัฒน์ชาติประนอมชัยหรือว่าเป้ทัพพระยา
บางฉายาก็บอกว่าเป้ทัพพระยายิมเนี่ยนะ เป็น อดีตเทรนเนอร์มวย อดีตเทรนเนอร์
อยู่ที่ค่ายมวยแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรียังหลบหนีอยู่ ค่ะ
แต่คนที่เอาปืนมาจ่อคนแรกเลยก่อนจะยิงผู้ตายเนี่ยนะครับ
ชื่อว่านายเกรียงศักดิ์ถิระชัยหรือว่าศักดิ์ผาสุกอายุสามสิบห้าปีนะ
เคยก่อคดีเมื่อสองปีที่แล้วก็คือขับรถไล่ยิงคู่อริที่ชื่อว่าอ้วนเซียนตึงกลางเมืองหาดใหญ่
ตอนนี้ล่าสุดนะครับตำรวจกองปราบรามสามารถจับกลุ่มตัวนายเกรียงศักดิ์ธีรชัยหรือว่าศักดิ์ผาสุกได้แล้วนะครับ
ก็โดนแจ้งข้อหาไว้ก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วก็เรื่องของพวกอาวุธปืนทั้งหลายนะฮะ ซึ่งปรากฏว่าการจับกลุ่มตัวได้ในครั้งนี้หลังจากหลบหนีไปเกือบสี่เดือนเนี่ย
นายศักดิ์ผาสุกไปหลายที่นะครับ ไปเหนือล่องใต้นะครับหลบไปตามบ้านญาตินอกจากจะจับนายศักดิ์ผาสุกคนนี้ได้แล้ว
ก็ยังจับกลุ่มพวกที่พาหนีได้อีกก็เป็นญาติญาติกับแฟนสาวของเขาอีกสี่คนด้วยกันนะแฟนสาวชื่อว่านางสาวอุมาพรชัยกายุทธอายุยี่สิบเจ็ดปีอันนี้ก็โดนข้อหาพวก ให้ที่ซ่อนเร้น ช่วยเหลือผู้ต้องหาในการหลบหนีคดีนะครับ ค่ะ
ให้การรับสารภาพบอกว่าร่วมกันลงมือก่อเหตุจริง หลังจากนั้นก็หลบหนีไปอยู่ในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ
โดยการช่วยเหลือจากญาติแล้วก็แฟนสาวของตัวเองวันเกิดเหตุมีปัญหาเรื่องกลุ่มผู้ตายเปิดเพลงเสียงดัง
เป็นเพลงจากรถยนต์ที่หน้าผับ ทำให้กลุ่มของผู้ต้องหาเกิดความไม่พอใจ
เข้าไปห้ามปรามแล้วแต่ไม่ยอมเบาเสียงก็เลยชักปืนมาขู่กันแล้วก็โตเถียงกัน
จนมีการยิงกันเกิดขึ้นแต่ว่านายศักดิ์ผาสุกเนี่ยบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนยิง
เขาแค่เป็นคนเอาปืนขึ้นมาขู่แต่ว่าในเป้ใช้ปืนอีกระบอกยิงใส่ผู้ตายคือนายเทพฤทธิ์
จนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไปกัน
ก็มีปัญหาเรื่องเปิดเพลงดังเปิดเพลงในรถออกจากสถานบริการออกมา
ก็มีการเปิดเพลงแข่งกัน รถรถที่ติดเครื่องเสียงดังอะนะ
ให้การช่วยเหลือในการหลบหนีแต่ก็จะ
เราก็ติดตามเฝ้าติดตาม
ดูการหลบหนีเขาอยู่ตลอด

ก็ใช้วิธีการหนีข้ามแดนไป

ก่อเหตุยิงนายเทพฤทธิแซ่อ๋องหรือว่าแจ็คสะพานยูงนะครับ
จนเสียชีวิตที่หน้าสถานบันเทิงซีดผับที่จังหวัดระนองแล้วนะครับ
ตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหาไปได้ก่อนหน้านี้แล้วสามคนนะครับ
หลบหนีอีกสามแล้วก็จับนายเกรียงศักดิ์หรือว่าศักดิ์ผาสุกได้
เท่ากับว่าตอนนี้เหลือหนีอีกสองคนคือนายภูมิพัฒน์ชาติประนอมชัยหรือว่าเป้ทัพพระยามือยิงนะครับ
และอีกคนหนึ่งที่ร่วมกันก่อเหตุก็คือนายภัยบูลบริสุทธิ์นะ นายภูมิพัฒน์หรือว่าเป้ทัพพระยา
อดีตเทรนเนอร์มวยค่ายมวยทัพพระยายิมที่จังหวัดชนบุรีมือปืนที่ยังหลบหนี
ตรวจสอบประวัติแล้วพบว่ามีหมายจับหลายคดีทั้งคดียาเสพติด
คดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นคดีฆ่าผู้อื่นเข้าออกคุกอย่างโชคโชน
เป็นบุคคลอันตรายตอนนี้ตำรวจบอกว่ากำลังเร่งติดตามตัวอย่างต่อเนื่องนี่นายคน
ใครช่วยเหลือผู้กระทำความผิดในการหลบหนีให้ที่พำนักพักพิง
ก็ผิดด้วยนะคะ เพราะตำรวจก็บอกอย่างนายศักดิ์ผาสุกเกรียงศักดิ์เนี่ยใช่ครับ
ตัวแฟนสาวตัวญาติที่ช่วยเหลือเรื่องของการพาหลบหนี
ว่าให้ที่พักเนี่ยก็โดนไปด้วยนะข้อหาช่วยผู้อื่นในการกระทำความผิด
แล้วไม่ใช่แบบว่าช่วยเขาแบบอ๋อไม่รู้เลยไปก่อคดีอะไรมานี่
ไม่ได้ นะ คะ อืม อืม จะสี่เดือนแล้ว อะพา เข้าออกบ้านนู้นไปที่นู่นที่นี่ช่วยตลอดเลย